คุณผู้ชมครับหากจำกันได้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม
ค่ำคืนวันศุกร์เวลาประมาณเกือบสามทุ่มนะครับ
บันทึกของประวัติศาสตร์โลกอีกหนึ่งหน้าที่สำคัญ
นั่นก็คือการที่ที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ
มีการจัดประชุมวาระพิเศษ
เพื่อเป็นการถวายและสะดุดีเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
แล้วก็มีผู้นำจากหลายประเทศผู้นำจากภูมิภาคต่าง
ได้ร่วมสะดุดีถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และไทยรัฐทีวีของเราก็ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ทราบแบบคำต่อคำด้วยนะครับ
ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะประมวลให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะครับ
ทั่วโลกยกย่องพระมหากษัตริย์ไทยพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวเราติดตามได้จากรายการในหลวงในความทรงจำต่อไปเลยนะครับ
และตอนนี้หมดหน้าที่ของเราทั้งสามคนและทีมงานแล้วนะครับลาคุณผู้ชมเลยครับสวัสดีครับ

ว่าเพยรมตายที่๑๓ธุรกิจนาที๑๓นครั้งส่วนทาง
สำหรับนักจับรับคำรวมเช้าข้อรับไปล่ะครับผมข้อสิทธิ์ที่จะต้องขอบกันให้ครับ

ยังได้ตามงานกันไว้ของผม

อัศวินธรรมชาติอัศวินธรรมชาติ
คุณพระเจ้าคุณพระเจ้าคุณพระเจ้า
คุณพระเจ้าคุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า
คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

People. A
คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า
คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า

คุณพระเจ้า